ความของร็อกเกอร์ชื่อดังนะคะพี่เสกโลโซค่ะ
เมื่อเช้านี้นะคะพี่เสกกับพี่การค่ะก็ได้เดินทางไปที่ศาลมีนบุรีค่ะ
เพื่อฟังคำตัดสินข้อหากระทำผิดพรบยาเสพติด
แล้วก็พรบออาวุธปืนข้อหาพกปืนจำได้ไหมคะ
คดีเมื่อปีหกหนึ่ง เมื่อ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ จำ ได้
ตอนนั้นเป็นข่าวดังมากนะคะ
ตามภาพที่เห็นเลยนะคะเวลาเก้าโมงสิบห้านาทีจริงสารนัดเก้าโมง
พี่เสกมาช้าสิบห้านาทีนิดนึงคุณผู้ชม
มาพร้อมภรรยาสุดสวยนี่ไงคะพี่การมัดแตะมาเลยค่ะสู้คดีค่ะ
เดินทางมาถึงศาลนะคะขณะที่มีศิลปินเพื่อชีวิตอย่างคุณไก่กระมัง
คือเป็นน้องรักของพี่เสกนี่แหละค่ะเนี่ยค่ะคนนี้เขามานั่งเชียร์มาให้กำลังใจถึงที่ด้วยนะคะ
ซึ่งทั้งพี่เสกพี่การนะคะก็ตอนที่เดินลงมาถึงก็มีสีหน้าค่อนข้างเป็นกังวลค่ะ
โดยก่อนเข้าไปที่ศาลเนี่ยค่ะพี่เสกเปิดใจสั้นว่าวันนี้มาฟังคำสั่งศาลฎีกาเพียงคดีเดียวค่ะ
โดยยอมรับนะคะว่าเป็นกังวลค่ะจนกระทั่งเวลาสิบโมงเช้าค่ะเราก็ตกใจเอ๊ะสารสั่งแล้วเหรอ
พี่เสกพี่การเดินออกมาค่ะ ปรากฏนะคะว่าศาลอาญามีนบุรีได้ประกาศเลื่อนคำอ่านคำสั่งศาลฎีกาเป็นตอนบ่ายสองโมงคุณผู้ชม
หลังจากนั้นนะคะพี่เสกก็เดินออกเดินมาขึ้นรถเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆนะคะว่ามีความเป็นห่วงเรื่องคดีนะคะแต่ก็พร้อมจะสู้แล้วก็ยังกล่าวขอบคุณแฟนเพลงที่เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะไปฟังเสียงสักเล็กน้อยค่ะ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
ความผิดจริงคือก่อนหน้านี้มันอุทธรณ์หลายรอบแล้ว ถ้าผิดจริงนะคะก็อาจจะมีโทษต้องจำคุกเลย นะคะต้อง เป็นกำลังใจแล้วก็รอดูติดตามกับไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยแหละค่ะ อืม อืม ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีใช่ค่ะคุณผู้ชมคะ